คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
มีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้

มีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบสองเมายาบ้า
แล้วก็คลุมคลั่งทำร้ายร่างกายแม่ของตัวเอง
น้องชายมาประคองแม่หนีเข้าวัดนะคะ
ยังตามไปทำร้ายแล้วแม่ป่วยเป็นมะเร็งด้วยครับ

หนีกันเนี่ยเนี่ยดูไม้สิไม้เบอร์เลอร์เนี่ย

ตำบลงิ้วงามอำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรีค่ะ
คนที่คลุ้มคลั่งเมายาบ้าเนี่ยนะ
ในนุอายุยี่สิบสองเป็นลูกชายคนโตนะคะ
ก็ไล่ทำร้ายน้องชายคือในแน็ตอายุสิบแปด

แม่กับน้องก็หนีตายเข้าวัดหลบไปอยู่หลังเจ้าอาวาสอะ
แต่นายนุยังเอาไม้เนี่ยโอ้โหคว่างใส่แม่คว่างใส่น้อง
เกือบโดนหัวพระอะค่ะครับเกือบโดนหัวพระเกือบโดนแม่กับน้องด้วย
แล้วก็ทำลายทรัพย์สินนะหน้าต่างประตูเก้าอี้ในวัดเนี่ย
พังเสียหายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็น
แล้วก็ช่วงสองทุ่มสิบมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
สองช่วงเพราะว่าทำร้ายก่อนแม่กับน้องหนีไปในวัดตามไปเข้าไปทำร้าย
ทำลายข้าวของในวัดต่อเนี่ยโอ้โหดูจากภาพแล้วน่ากลัวจริงจริง
นะคะทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสที่วัดนะคะ
พระครูประสิทธิ์บุญญากรเจ้าอาวาสวัดปากบางค่ะเป็นเจ้าคณะตำบลท่าช้าง
แล้วก็ท่านอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะท่านเจ้าอาวาสบอกว่าปกติเนี่ย
แน็ตน้องชายก็จะมาอาศัยอยู่ที่วัดนี่แหละเพราะว่าพี่ชายตามทำร้ายอยู่เป็นประจำ
ทะเลาะกันบ่อยแม่ก็เลยเอามาฝากไว้ที่วัดเพราะว่ากำลังเรียนหนังสืออยู่
น้องชายเนี่ยตัวในแน็ตเป็นคนนิสัยดีมากตั้งใจเรียน
บางทีก็เก็บขวดไปขายหารายได้ไปโรงเรียนนะคะ
ช่วงที่เกิดเหตุคุณแม่ชื่อว่านางรินเนี่ยนะคะ
ป่วยเป็นมะเร็งด้วยก็มาอยู่วัดกับนายแน็ตนี่แหละ
พอในนุรู้ว่าแม่มาอยู่กับน้องคลุ้มคลั่งมาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสบอกไล่ตีจนในแน็ตเนี่ยพยุงแม่หนีตายอะ
แม่ก็ล้มลุกคลุกคลานตามตัวมีแต่รอยถลอกนะคะ
หนีไปอยู่ที่หน้าเมนวัดตามภาพในกล้องวงจรปิดนะนะ
ตอนนั้นเป็นตอนเย็นแม่กับน้องก็หลบไปที่สาราใกล้กุฏิเจ้าอาวาส
สองทุ่มกว่ากว่านายนุมาอีกรอบ มาอารวาสอีกค่ะ
ทีเนี้ยบุกเข้าไปในสาราเลยคว่างไม้ใส่แม่ใส่น้อง
แม่กับน้องก็วิ่งไปหลบหลังเจ้าอาวาสอะ แล้วทีเนี้ยในนุไม่หยุดนะ
ยังปลาของใส่อีกของเกือบถูกหัวท่านเจ้าอาวาสเลยอะค่ะ
หน้าต่างแตกเก้าอี้แตกพระท่านแจ้งตำรวจนะคะ
สพเสาให้ปรากฏว่าตำรวจก็จับนายนุไป
ขังแค่คืนเดียวครับแล้วก็ปล่อยออกมาเหมือนเดิมอืม
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามเจ้าอาวาสนะครับ
ขณะที่กำลังสอบถามท่านเจ้าอาวาสอยู่ในนุก็ขี่จักรยานยนต์
มาถามพระนะครับบอกว่า หลวงพ่อค่าเก้าอี้เท่าไหร่
หลวงพ่อตอบไปว่านะครับ ไม่รู้ให้ไปถามผู้ใหญ่บ้าน
แล้วนายนุก็ขี่รถเบิ้ลเครื่องออกไปนะฮะคือ ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
ดูแล้วแบบ น่ากลัว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใช่ ค่ะ
ตัวในนุตัวตัวในนุก็น่ากลัว ใช่เห็นแล้วน่ากลัวนะครับ
คือขณะที่นายนุมาเนี่ยพระยังกลัวค่ะพระยังกลัวว่า
อยู่ดีเดี๋ยวจะคลุมคลั่งมาทำร้ายกันหรือเปล่า
แม่มันก็วิ่งมานี่มาหาเราความช่วยเหลือ หาพระช่วยเหลือหน่อย
พระก็ออกไปขวางมัน เดี๋ยวมันก็ไปตามที่กุฏิ
ไม่เจอ พอไม่เจอที่กุฏิ มันก็วิ่งไปที่หน้าโรงครัว
เพราะนั่งอยู่นั้นพอดีพระมั่งโยมแม่มันมั่งนั่งกัน
มาถึงมันก็ถือไม้ ค้อนไม้ นั่นน่ะไม้หมอนอย่างนี้เลยเนี่ย
ไม้หมอนอย่างนี้แหละ วางเลยตั้มหมูดีไม่โดนแม่มันตายหรอก
แกก็โดด หลบด้านหลังอาตมาจากเดี๋ยวมันกระทบกับวงเก้าอี้
เต็มเลยอันนี้หน้าต่างอะไรต่างทุบเป้งปั้ง
เป้งปั้ง ใครประสาทมันขึ้นจัดหรือเปล่า
เราก็ไม่ทราบ เราก็พยายามจะโทรหาตำรวจ
แม่เขาก็ กลัว แล้วก็โทรไม่ได้ถือโทรศัพท์แล้วโทรไม่ได้
เพราะว่าไอ้ลูกชายแกก็ตามตลอดต้องโทรก็จะโดนทุบดิ
เราก็จะโดนด้วยอาตมาโดนด้วยเลยใครจะห้ามปรามแล้วโอ้ข้างบันนั้น
ก็สอดคล้องกับชาวบ้านยางนะครับที่บ้านอยู่ใกล้เคียงระแวกบ้านของนางริน
แล้วก็นายนุนะครับซึ่งบอกว่าเห็นนายนุทำร้ายแม่กับน้องเป็นประจำนะครับ
ต่อไปเขาก็ยังกลัวอยู่ว่าจะทำร้ายชาวบ้านด้วยไหม
ก็สงสารแม่ของนายนุแต่ไม่รู้จะช่วยยังไง
ตอนนี้ก็เลยอยากจะวอนขอให้ภาครัฐนะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่มาช่วยนำตัวในนุ
บำบัดหน่อยนะครับกำนันตำบลบ้านยางบอกว่ากรณีนี้ถือว่ายอมไม่ได้นะครับ
ตอนแรกตำรวจไม่รับแจ้งความนะ เพราะตอนแรกบอกว่าเป็นความรุนแรงในครอบครัวจากการเสพยาเสพติด
ค่ะ แต่คราวนี้นายนุมาทำลายทรัพย์สินของวัด
ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเตือนแล้วก็ให้โอกาสหลายครั้งแล้วตำรวจก็เลยมาตรวจสอบ
ต่อไปหากก่อเหตุแบบนี้อีกจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะฮะ
โดยเบื้องต้นจะยังไม่ดำเนินคดีแต่จะส่งไปบำบัดก่อน อืม
แต่อันนี้มันทำลายข้าวของสาธารณประโยชน์ซึ่ง วัดเป็นที่ให้เขามาอาศัย
แต่กลับมาทำให้เกิดความเสียหายซะเอง ตอนนี้มันก็เลยมันเกิดความไม่พอใจระดับ
ทั้งเจ้าวาดและกรรมการวัดแล้วก็คนที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
มันเขาก็กลัวอันตรายกับนายนุเนี่ยครับซึ่งตอนนี้ก็คือ ผมบอกเลยว่า เป็นแบบนี้ผมไม่ยอม
ไม่มีนะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เห็นแต่ส่วนใหญ่คือเขาจะมีปัญหาก็คือคนในครอบครัวเขาเอง
จะทะเลาะจะอะไรตีแม่อะไรอย่างนี้กับน้องอย่างนี้
บางครั้งก็รู้สึกสงสารคนที่เป็นแม่เนอะแต่ลูกคือมามีปัญหาหมายถึงว่ามาติดยาอะไรอย่างนี้
ก็สงสารอยู่ค่ะ อืมใช่สงสารแม่นะคะอายุหกสิบแปดแล้วอะค่ะ
ป่วยเป็นมะเร็งด้วยแล้วดูดูดูทำ เอ๊ะแล้วขนาดนี้ตำรวจยังไม่ดำเนินค
ดูทำคือตอนนี้เอาจริงแม่บอกแม่กลัวมากนะ
แม่ไม่อยู่แล้วอะในพื้นที่อะหนีไปอยู่บ้านญาตินู่น
เพราะว่ากลัวจะไม่ปลอดภัยเหมือนที่ชาวบ้านบอกอะ
มันก็ทำร้ายร่างกายแม่กับน้องเป็นประจำ ครับ